คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ค่ะ
ช่วงบ่ายนะคะที่สนามบินเชียงใหม่นะคะ
มีคุณป้าอายุหกสิบสามปี
คือเขาไปจอดรถเอาไว้แล้วก็ลงไปส่งเพื่อนเพื่อนเดินทางไปต่างประเทศ

แล้วก็ทางสนามบินเขาก็ประกาศเรียกว่าใครเป็นเจ้าของรถมาเลื่อนรถหน่อย ครับ
ไม่มามาอีกทีเนี่ยสี่โมงกว่าเขาล็อกล้อไปแล้ว

ปภก็เลยบอกว่าคุณป้าไปจ่ายค่าปรับนะ
คุณป้าก็ไปจ่ายค่าปรับกลับมารอปภก็ปลดที่ล็อกล้อออก
แต่คุณป้าขับรถพุ่งชนรอปภทั้งที่รอปภเขาโบกรถให้
เหมือนกับว่าโกรธที่รถถูกล็อกล้อ

ใช่แล้วรอปภเมื่อสักครู่ภาพก็คือนอนเจ็บอยู่ที่โรงพยาบาล
อาการเบื้องต้นกระดูกเชิงกรานหักหายปลาร้าแขนหัก
แล้วก็บาดเจ็บตามร่างกายช่องท้องก็มีของเหลวแบบท้องบวมอะค่ะ
แต่ตอนนี้อาการก็ดีขึ้นตามลำดับนะคะ
แต่เรื่องนี้มันก็มีข้ออ้างจากมุมของคุณป้าวัยหกสิบสามปีคนนี้
ทางครอบครัวบอกว่าคุณป้าเขาป่วย
เขาป่วยก็เลยมีอาการป่วยอาจจะไม่ต้องรับโทษหรือเปล่า

เขาบอกว่าเป็นเหมือนสมองฝ่อความจำเสื่อมอะไรแบบนี้
งั้นญาติก็ไม่ควรจะปล่อยให้คุณป้าขับรถมาคนเดียว
แล้วขับรถได้ยังไงมีใบขับขี่ได้ยังไง
ขับกระบะสี่ประตูมาเนี่ยมาจอดในที่ห้ามจอดเนี่ย
แล้วนอกจากจะชนแล้วก็ลากรอปภไปจนบาดเจ็บสาหัสเนี่ย

ใช่ค่ะรถเขาได้รับความเสียหายไปสี่คันเนี่ยค่ะ
คืออันนี้ก็เป็นพื้นที่ของทางสพภูพิงราชนิเวศนะคะ
พนักงานสอบสวนเขาก็ไปเยี่ยมรอปภที่ได้รับบาดเจ็บ
นะคะแล้วก็ไปสอบปากคำด้วยนะคะ
รอปภที่ได้รับบาดเจ็บชื่อว่านายวัชระชัยวงศ์
เป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยท่าอากาศยานานาชาติเชียงใหม่ค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่นะคะ
คุณป้าที่ขับรถพุ่งไปชนเขาเนี่ยชื่อว่านางสาวพัทราบุญเฉลี่ยว
พุ่งชนตอนที่รอปภวัชระเนี่ยกำลังโบกรถให้อยู่เลย
ก็เจ็บหนักนะคะอย่างที่บอกคาดว่าคุณป้าไม่พอใจ
ที่รถถูกล็อกล้อนะคะแล้วก็มีรถคันอื่น
เขาเสียหายไปด้วยสี่คัน
นายวัชระรอปภคนนี้เนี่ยก็เจ็บเยอะค่ะ
แขนซ้ายหักเจ็บที่สะโพก
มีรอยถลอกฟกช้ำตามตัวเนี่ยหลายจุดเลยนะคะ
อาการก็ดีขึ้นตามลำดับให้ปากคำได้แล้วนะคะ
ก็สอบปากคำอยู่ครึ่งชั่วโมง

ทีนี้ทางตำรวจเขาก็ให้ข้อมูลแบบนี้ค่ะ
พันธุ์ตำรวจโททงชัยบัวเงินสารวัตรสอบสวนสพภูพิงราชนิเวศ
บอกว่าจากการสอบปากคำนายวัชระที่ได้รับบาดเจ็บนะคะ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าบ่ายสามโมงเมื่อวานนี้เนี่ย
คุณป้าพัทราเนี่ยเขาขับรถกระบะสี่ประตู
จอดเอาไว้แต่มันเป็นจุดจอดรถชั่วคราวอะค่ะ อืม
ชั่วคราวหมายถึงจอดได้แป๊บเดียวไม่ได้จอดไม่ได้เลยนะ

ส่งเขาแล้วเราก็ต้องไปแล้ว อันนี้จอดค้างเท่าไหร่นะชั่วโมง ถูก
จอดค้างชั่วโมงกว่า จอดไว้ตั้งแต่บ่ายสามอะค่ะ ชั่วโมงกว่า
แล้วเขาก็มีประกาศแล้วว่ารถคันนี้ทะเบียนนี้เป็นของใคร
ให้มาย้ายรถให้มาเคลื่อนรถแต่ไม่มีใครมาไง
เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องทำตามหน้าที่เขาก็ต้องไปล็อกล้อ
กว่าจะมาก็ผ่านไปชั่วโมงกว่าสี่โมงกว่าค่ะ
คุณป้าพัทราเดินมาที่รถ นายวัชระที่เป็นรอปภก็บอกว่า
ให้ไปจ่ายค่าปรับนะที่ทำการท่ากาศยานเชียงใหม่นะครับ
เขาก็ไปจ่ายค่าปรับจ่ายค่าปรับเสร็จเรียบร้อย
นายวัชราเขาก็ปลดที่ล็อกล้อให้แล้วก็ยืนโบกรถให้ด้วยค่ะ
แต่คุณป้าพัทราเนี่ยเร่งเครื่องเลย
แล้วก็พุ่งชนจนบาดเจ็บเนี่ยแล้วก็ชนรถของคนที่เขาไปใช้บริการสนามบิน
เสียหายไปอีกสี่คันเนี่ย
ค่าปรับนี่สี่ร้อยบาทนะ ไม่ไม่คุ้มเลยกับกับการพุ่งชนคนกับทำรถเขาเสียหายอีก โอ้โห
ต้องค่ะทีนี้จากการสอบปากคำคุณป้าคนนี้ค่ะ
ทางตำรวจบอกว่าให้การวกวนมากคุณภาคภูมิ ครับ
วกไปวนมาแล้วเหมือนกับว่ายังอยู่ในอาการที่ตกใจ
ญาติก็เลยบอกว่าขอรับตัวกลับบ้านก่อนได้ไหมเนี่ย
คุณป้าพัทราเนี่ยเขามีอาการป่วยทางสมองนะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าก็ต้องเอาเอกสารเอาใบรับรองแพทย์มายืนยันอีกครั้งหนึ่งนะ
แต่เบื้องต้นก็ปล่อยกลับไปก่อนแต่ว่ายึดรถเอาไว้

ใช่ค่ะก็ต้องเตรียมแจ้งข้อหา
ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุทำให้เฉียวชนผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ
สินผู้อื่นได้รับความเสียหาย
ซึ่งก็ต้องรอผลจากคุณหมอจากโรงพยาบาลก่อนนะคะ
ว่าตัวรอปภที่เขาได้รับบาดเจ็บ
บาดเจ็บขนาดไหนถ้าเจ็บหนักเจ็บสาหัส
ก็คือข้อหาก็จะหนักขึ้น

ฟังเสียงสารวัตรสพภูพิงราชนิเวศพูดถึงคดีนี้นะคะ
เรื่องของที่เขากล่าวอ้างว่ามีอาการป่วย
แล้วก็มีใบรับรองของการรักษาอย่างเงี้ย
ตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้ให้ว่า ผู้กระทำเนี่ยไม่ต้องรับโทษ
หรือว่าอะไรถึงขนาดนั้นไหมครับ

แต่ว่าก็แค่ประกอบในเรื่องของกระบวนการสอบสวน

แต่ว่าในกระบวนการพินาเป็นอำนาจของศาล
ที่จะพิจารณาจะเป็นเหตุให้บรรเทาโทษหรือลดโทษอะไร
เป็นไม่อาจก้าวล่วงทางอำนาจของศาลได้ครับผม

คุณยายไม่สามารถ สอบประคำได้
ให้การวกวนยังมีอยู่ในการตกใจอยู่

เนี่ยค่ะก็คือเบื้องต้น
ตอนที่ได้มีการควบคุมตัวคุณป้าอยู่ที่
สพภูพิงราชนิเวศเนี่ยนะคะ

เนี่ยค่ะบอกว่าขอโทษเราขอโทษ
แต่ญาติก็บอกว่าคุณป้ามีโรคประจำตัว
เคยเข้ารับการรักษาบอกว่าเป็นโรคสมองฝ่อความจำเสื่อม
ทางตำรวจก็เลยบอกว่าเดี๋ยวต้องรอผลจากคุณหมอ
แต่เบื้องต้นรถที่คุณป้าก่อเหตุเนี่ย

ทีนี้ทางกรมการขนส่งทางบกเขาก็เลยบอกว่าต้องตรวจสอบแล้วค่ะ
ว่าคุณป้าป่วยจริงหรือเปล่า
ถ้าป่วยจริงก็ต้องยึดใบขับขี่นะ

ทันเหรอฮะ คือผมก็ทันแต่ผมสอบไม่ทัน ทัน

กรมการขนส่งทางบกตามรายงานข่าวนะคะ

ตรวจสอบแล้วเพราะว่าคุณป้าคนที่เกาะเหตุเนี่ยค่ะ

ตอนนี้ก็เลยให้ขนส่งจังหวัดเชียงใหม่
ทำเรื่องขอเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่รถยนต์ของคุณป้า

เพราะว่าคุณป้าเนี่ยเขาก็บอกว่า
มีคุณหมอให้ความเห็นว่ามีปัญหาด้านสุขภาพ

ถึงขั้นเป็นอันตรายต่อการขับรถเนี่ยค่ะ

กรมการขนส่งทางบกสามารถเพิกถอน
ใบอนุญาตขับขี่ได้ถึงแม้ว่าเป็นใบอนุญาตขับขี่แบบตลอดชีพก็ตาม ส่วนญาติของคุณป้าเนี่ยนะถ้ามาอ้างกับตำรวจ

ค่าเสียหายทั้งหมดความรับผิดชอบทั้งหมดเนี่ย
ญาติก็ต้องรับผิดชอบชดใช้นะ
ทางญาติของหนุ่มรปภเนี่ย

บอกว่าไปเห็นคลิปกล้องวงจรปิด
ของสนามบินเชียงใหม่แล้วนะคุณเขียนมาสอน

บอกว่าเห็นคลิปแล้วรับไม่ได้นะครับ

แจ้งข้อหาพยายามฆ่า

เป็นการพยายามทำร้ายร่างกายให้ถึงแก่ชีวิต

แต่เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วแบบ
โอ้โห มันโหดร้ายจริง
ใช่แล้วก็ทางครอบครัวของรอปภ.

เขาบอกว่าคือเป็นคนขยันทำงานนะคะ ครับ
เป็นเสาหลักหาเงินช่วยเหลือครอบครัว

พอเขาบาดเจ็บแบบนี้ก็ทำงานไม่ได้

คือเหตุการณ์นี้มันก็มีบ่อยอะนะ

เวลาที่มีเหตุแบบลักษณะแบบนี้แล้วก็จะป่วย